พิพัฒน์ครับ ครับกลับเรียนประธานประธานสภาที่เคารพ
และสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ตัวผมนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็ขอตอบ
จากที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว
และการเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยคำว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันของท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกก็ได้ตอบไปแล้วนะครับว่าให้ทำให้ได้ภายในร้อยยี่สิบ
หมายความว่าส่วนไหนที่เราเปิดได้ จังหวัดไหนที่เราเปิดได้
หรือพื้นที่ไหนที่เราเปิดได้ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นจังหวัดเป็นแค่ระดับอำเภอ ก็ให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไปทำการศึกษาและพิจารณา
พร้อมกับ ทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัด
สาธารณสุขจังหวัดทุกๆจังหวัดที่จะทำการเปิด ซึ่งตรงนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้
กระทำตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมาแล้วครับ ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ก็ผมคิดว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่า ประเทศไทยเราได้เปิด
และครั้งที่สองในวันที่หกหรือเจ็ดและครั้งที่สามในวันที่สิบสามหรือสิบสี่
ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องขอเรียนให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับทราบว่า
ซึ่งตรงนี้มีนักท่องเที่ยวติดโควิดจากครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองรวมทั้งหมด แปดสิบ คนนะครับ
ซึ่งเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เฉลี่ยในระยะเวลาหกสิบวัน
ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เวลา หกสิบเอ็ด วันเนี่ย มีนักท่องเที่ยวติด แปดสิบ คนก็เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณคนกว่านะครับ
ซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยว ต่างที่ได้เข้ามาตรวจและเจอครั้งที่หนึ่ง
เราก็จะทำการกักตัวและนำเข้ารักษา รวมทั้งกลุ่มเสี่ยงที่มาด้วยกันในเครื่อง
หลังจากที่ไม่มีอาการเราก็จะให้ออกนอกห้องพักได้
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ตรวจแล้วไม่มีอาการ
ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวภายในจังหวัดได้เลยนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ผมคิดว่ารายได้ทั้งหมด
ก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ
แต่ผมขอ อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่มีการใช้จ่ายสูง
ซึ่งต่อทริปเนี่ยประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท
ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะฮะ สามแสน
ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าพักถึง ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คืนนะครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการทดสอบและทดลองเป็นเบื้องต้น
ของการเปิดประเทศตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะครับ
ส่วนการที่จะเปิดประเทศหลังจากนั้นนะครับ
ซึ่งซึ่งผมขอตอบว่า
ผมคงไม่ย้อนกลับไปว่าเศรษฐกิจของเราเป็นยังไงอะไรพวกนี้
เพราะผมถือว่าพวกท่านก็ได้อภิปรายมาแล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถามตรงนี้ไปแล้ว
ผมจะขอพูดถึงการนโยบายการเปิดประเทศในระยะที่สอง
ซึ่งการเปิดประเทศในระยะที่สองตรงนี้นะครับ
เราก็มีนโยบายตามไทม์ไลน์ว่า
วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเราจะเปิดเพิ่มอีกห้าจังหวัด
ก็คือกรุงเทพมหานคร ชลบุรี เพชรบุรี ประจวบ และเชียงใหม่
นั่นคือวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเราจะเปิดเพิ่มอีกห้าจังหวัด
เสร็จแล้วพอเข้าสเต็ปที่สาม
เราจะเปิดเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดจังหวัดนะครับ
ซึ่งครอบคลุมทั้งประเทศ
ทางภาคเหนือประกอบด้วยลำพูน แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงราย สุโขทัย
ทางภาคอีสานประกอบด้วยอุดรหนองคายบึงกาฬอุบลราชธานี
ทางภาคตะวันตกมีกาญจนบุรีราชบุรี
ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราด
ภาคกลางอยุธยา
ภาคใต้มีละนองตรังสตูลสงขลานครศรีธรรมราช

สเต็ปที่สามเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไป นะครับ
ซึ่งพอหลังจากสเต็ปที่สามเสร็จ
เราก็จะเริ่มไปในสเต็ปที่สี่
ซึ่งอาจจะต้องค่อมไปถึงต้นปีหน้า
ก็คือการเปิดบับเบิ้ลระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศไทย
ตามพื้นที่ชายแดนต่างนะครับ
โดยเฉพาะ ทางติดต่อกับประเทศ เพื่อนบ้านเราคือประเทศลาวนะครับ
ก็จะมีสุรินทร์
ไม่ใช่ประเทศเขมรนะครับ
มีสุรินสะแก้วแล้วก็เกาะกงนะฮะ
สุรินทร์ที่ช่องจอมสระแก้วที่อรัญญประเทศ และเกาะกงจังหวัดตราดนะครับ
ส่วนประเทศพม่าเราก็มีติดเปิดด่านที่แม่สอด ท่าขี้เหล็กที่เชียงราย
และเกาะสองที่จังหวัดละนอง
ส่วนมาทางภาคอีสานทาง ติดต่อกับประเทศลาวก็มีนครพนมหนองคายและ มุกดาหาร
ส่วนทางใต้ซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศมาเลเซีย ก็มี ที่เบตงจังหวัดยะลา
โกลก จังหวัดนราธิวาส ด่านนอกประดังเบซา จังหวัดสงขลา และวังประจัน จังหวัดสตูล
นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ประเทศไทยเปิดเพียงประเทศเดียว
ต้องให้ประเทศเพื่อนบ้านยอมรับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้อง
ขอความกรุณาจากกระทรวงการต่างประเทศ
เป็นผู้ประสานในการที่ทำการเปิดประเทศ
แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงตรงนี้ก็เป็นนโยบาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันของท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องบอกเลยนะฮะว่า ทุกอย่างต้องอยู่ในความพร้อม
ของสิ่งที่ทางคุณหมอหรือสสจจังหวัดเห็นชอบ
แต่สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยในประเทศไทย
ซึ่งเราคงจะเปิดได้ ในวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป

เพราะวันที่หนึ่งตุลาคมทางภาคเหนือภาคอีสาน
เป็นฤดูการท่องเที่ยวก็คือย่างเข้าสู่ฤดูหนาว
ทาง ทางจังหวัดแถบอันดามันก็ ย่างเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว
ของอันดามันทั้งหกจังหวัด
แต่ ทางฝั่งอ่าวไทยทำไมผมถึงไม่กล่าวถึงในฝั่งอ่าวไทย
เพราะทางฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป
จนถึงจังหวัดนราธิวาสก็จะเข้าสู่ฤดูกาลของฤดูมรสุม
ซึ่งตรงนั้นเราก็หลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวของ
ทางภาคตะวันออกทางอ่าวไทยของประเทศไทย
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าเป็นการดำเนินตามนโยบาย
ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะครับ
สิ่งเหล่านี้ผมได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี
ของความคืบหน้าจากการ หารือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นระยะระยะ
สิ่งเหล่านี้ครับก็ขอตอบท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
การที่เราจะเปิดประเทศอะไรก็แล้วแต่
ความพร้อมผมก็ต้องขอย้อนกลับมานะฮะ

ซึ่งตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศไปแล้ว
ในเดือนสิงหาคม เราได้รับวัคซีนมา สิบห้า สิบสาม ล้านกว่าโดส
พอเดือนกันยายนเราได้รับวัคซีนอีกประมาณสิบหกล้านโดส
เดือนตุลาเราได้ยี่สิบสี่พฤศจิกยี่สิบสาม แล้วก็ธันวายี่สิบสามโดยประมาณ
การที่เราจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาเที่ยวในจังหวัดนั้นๆหรือจังหวัดของเราเองก็ดี
ความพร้อมก็คือพื้นที่ไหนที่ได้รับวัคซีนแล้ว
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เราก็จะทำการหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัด
และทำการเปิด เป็นรายจังหวัดหรือรายอำเภอไปนะครับ
สิ่งเหล่านี้ก็บอกได้เลยนะฮะว่า
ไม่ใช่ ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ทุกสิ่งทุกอย่างการท่องเที่ยว
ในขณะที่เกิดวิกฤตการณ์ของโควิด สิบเก้า ระบาด
ทั่วโลกครับ ประสบปัญหาเหมือนกับประเทศไทย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้การที่ว่า ในปีหกสี่หรือหกห้าก็ดี
การที่การท่องเที่ยวทั้งโลกนี้จะก้าวไป
สู่ช่วงที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด
ในปีหกสองก็คงยังเป็นไปไม่ได้
เพราะพวกเราก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่า
โควิด สิบเก้า ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ
เราก็คงจะต้อง เปิดการท่องเที่ยวและทำการศึกษาว่า

เราจะเปิดการท่องเที่ยวอย่างไร

และเราต้องจัดการอบรมสัมมนาให้กับบุคลากรทุกๆหน่วย
ทุกฝ่ายทุกกิจการที่ต้องต้องรับนักท่องเที่ยว
สิ่งเหล่านี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เราได้ดำเนินการตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าเราจะอบรมสัมมนา ลงพื้นที่ไม่ได้
ในขณะที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน

แต่เราก็ได้มีการอบรมสัมมนา

สิ่งเหล่านี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนถ้ายังไงมีรายละเอียดเพิ่มเติม
หรือมี ท่านสมาชิกที่จะถามอะไรเพิ่มเติมผมก็คงจะนำมาตอบให้อีกครั้งหนึ่งในภายหลังครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ